คุณผู้ชมครับที่จังหวัดชนบุรีมีสาววัยสามสิบปีเธอขับรถอยู่นะ
สักพักได้ยินเสียง

เรื่องของเรื่องมีแมวติดอยู่ในห้องเครื่องครับ

จะออกแล้วครับจับตัวได้แล้วออกมาแล้ว

ตัวเล็ก
เหตุการณ์นั้นช่วยได้เรียบร้อยแต่เดี๋ยวให้ดูต้นเรื่องกันก่อน
รถเก๋งคันนี้นี่แหละครับทะเบียนห้ากไก่ทฐานเก้าศูนย์สามสี่กทม.
เป็นของคุณจิราวัลเมืองภูงาอายุสามสิบปี
เธอบอกว่าก่อนที่เธอจะแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเจ้าลูกแมวเนี่ย
เธอกำลังขับรถกลับจากการทำธุระที่ห้างสรรพสินค้าในตัวเมือง
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี

อย่างนี้ละกันระหว่างกำลังขับรถกลับได้ยินเสียงแมวมันร้อง
เงาเงาเงาเงา

อ๋อเหรอมันร้องไง

แต่พอติดไฟแดงเธอจอดรถอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของแมวอีก
แล้วคนที่เขาขายพวงมาลัยแถวนั้นมาก้มดูให้
เท่านั้นแหละครับเธอรีบขับรถแวะตรงปั๊มน้ำมันแถวนั้น
เพื่อให้กู้ภัยมาช่วย
สุดท้ายกู้ภัยมาถึงใช้แม่แรงยกรถขึ้น
แล้วก็ค้นหาเจ้าลูกแมวตัวนี้
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีคุณผู้ชมครับ
กลมเงยมองหาอยู่อย่างนี้

เออก็นั่นน่ะสิหากันอยู่พักใหญ่
เพราะตัวมันเล็กนิดเดียวอะครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายประมาณสักยี่สิบนาที
ก้มหาดูแล้วก็เออเอาออกมาจนได้

แล้วก็ล้วงล้วงสุดท้ายโอ้โหได้แมวออกมาครับคุณผู้ชม
นี่วินาทีที่เอาแมวออกมาได้ นี่
บ้องแบ๊วเลยดูดูดูดู เฮ้ยมันน่ารักนะ อุ้ยน่ารักอะ มันกลัวมันกลัวแมวใช่ไหม ใช่ใช่
หมายถึงแมวล้วนเลยเอางี้แล้วกันนะครับเจ้า
แมวตัวนี้มันแบบว่าเหมือนกับว่า

ซะด้วยซ้ำ เอา ใช่มันเล็กมากเลยอะ
งี้เจ้าลูกแมวตัวนี้นะฮะมันส่งเสียงร้องใช่ไหม
ไปซื้อนมให้กินก่อน หิวใช่ไหมหิวใช่ไหมกินนมกิน นี่กินใหญ่เลย
นมสักพักโอ้โหเธอรู้สึก
เอ็นดูอะ รับแมวตัวนี้ไปเลี้ยงเลย ทำไงอะ เป็นบุญแหละเนาะแมวมันก็ได้พึ่งพี่เขาให้ดูแล
พี่เขาเองก็ไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงมาคอยแก้เหงาด้วย

โอ้เอ็นดูเอ็นดูนะคะเห็นไหม
แต่แมวตัวเล็กต้องระวังเพราะว่ามันชอบขึ้นไปอยู่ตรงแถวซุ้มล้อรถนะ
เวลามันตกใจมันจะหนีเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องซุ้มล้อรถอย่างนี้